แน่นอนนะครับว่าเรายังตามเรื่องของคดีที่นายเปรมชัยกรณสูตรกับพวก
เข้าไปล่าสัตว์นะครับในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตกแล้วก็ฆ่าเสือดำนะฮะ
ผลการพิสูจน์ของเจ้าหน้าที่ก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นเสือดำตัวเมีย

แต่กระแสสังคมณขณะนี้เนี่ย
เอาละเจ้าหน้าที่ก็ทำงานก็ถือว่าคืบหน้าไปในระดับหนึ่ง
แต่ผู้คนก็มองกันว่ามันควรจะคืบหน้าและรวดเร็วกว่านี้ไหม
ค่ะกระแสโซเชียลยังคงออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรอยากจะพูดถึงคดีนี้ยังไง
ส่งข้อความมาได้ผ่านทางไลน์ไทยรัฐออฟฟิศเชียลนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจจริงคุณภาคภูมิค่ะ
ว่าสาเหตุที่ทำให้คนสนใจเรื่องนี้คดีนี้เป็นเพราะว่า
หนึ่งเลยตอนนี้เนี่ยเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติเป็นสิ่งที่คนตื่นตัวมาก อืม
คดีนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในสังคม
เรื่องของการดำเนินคดีกับคนรวยและคนจน
ประเด็นที่สามเลยก็คือคนอาจจะไม่ไว้วางใจการทำหน้าที่ของทางตำรวจ
และประเด็นที่สี่ก็คือสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของรัฐบาลด้วยนะคะ
บทบาทของรัฐบาลในเรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้าง
นี่แหละค่ะคือสาเหตุหลักที่คนสนใจคดีนี้เรื่องนี้นะคะ
ซึ่งวันนี้ก็มีความคืบหน้าค่ะทางตำรวจปป
ลงพื้นที่ไปที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนนะคะ
ไปพูดคุยกับหัวหน้าวิเชียนรวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มนายเปรมชัยและพวกค่ะ
ลงพื้นที่ไปคุยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินคดี
เรื่องของการติดสินบนเจ้าพนักงานกับนายเปรมชัยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวัชรินภูสิตรองผู้บังคับการปราบรามการทุจริต
และประพฤติมิชชอบในวงราชการหรือปป
ก็บอกว่าตำรวจปปไปที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนค่ะ
ไปสอบปากคำหัวหน้าวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
และเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มนายเปรมชัยและพวกนะคะ
ประเด็นการสอบปากคำก็คือจะเน้นคดีติดสินบนค่ะ ครับ หลักฐานสำคัญก็คือ
คุณภาคภูมิเรื่องคลิปเสียงเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าสอบปากคำหัวหน้าวิเชียรไปแล้วตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์ คลิปเสียงที่เรารายงานข่าวไปว่ามันหายไป
ตำรวจปปก็ย้ำอีกทีว่าหายไปจริง
คือถ้าเฉพาะเรื่องติดสินบนเนี่ย
อันนี้ต้องแยกมาให้ตำรวจปปเขาทำ

แต่คดีหลักบุกป่าเข้าไปล่าสัตว์ฆ่าสัตว์เนี่ย

คลิปเสียงตรงนี้ตำรวจบอกว่ามันหาย
ใช่ค่ะตำรวจบอกหายไปจริงตามที่เป็นข่าว
ราคาก็ไม่ได้ปฏิเสธมันหายไป

ในการดำเนินคดีติดสินบนกับนายเปรมชัยนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยคลิปเสียงที่หายไป
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะเราเคยนำเสนอข่าว
มีคลิปเสียงคลิปหนึ่งที่หลุดออกมาในโลกโซเชียล
เป็นคลิปเสียงคล้ายกับมีการเจรจาต่อรองกับเจ้าหน้าที่
ซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจปปก็บอกแล้วว่า
คลิปเสียงนี้ไม่ใช่เสียงของนายเปรมชัย
แต่เป็นเสียงของนายยงโดดเคลือก็เป็น
คนขับรถของนายเปรมชัยคุยกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ซึ่งนายปิยพงศ์สืบเสนเจ้าหน้าที่
เป็นคนบันทึกคลิปนี้เอาไว้แล้วก็มอบคลิปนี้ให้กับสื่อมวลชน
เป็นการพูดคุยกันหลังถูกจับกลุ่มเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์

เดี๋ยวเราอยากจะให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปฟังอีกทีว่าคลิปนี้เขาพูดอะไรกัน
นะร้อยกว่าคู่ อ่ารองเท้า หาเนี่ย แล้วก็แบบ แล้วก็
มีด ใส่ แล้วก็วอแล้ววอแบบว่าสามสิบเครื่อง อืม อืม ทำธุรกิจเดียวกันก็ต้องเนาะ เปิดทางไว้
ผ่านรถผ่านรถมาก็เลยโอ้ชอบมาเที่ยวป่าเที่ยวอะไร
ไม่น่าพลาดเข้ามาไม่น่าเอาปืนมา ด้วย ก็ เสียดายโอกาส
ไม่น่าเอาปืนมาขนาดนี้ เรามาเที่ยวปกติกัน แล้วนี่เขายึดก่อนนะไม่
อะไรไปด้วยตอนที่ถูกจับกลุ่มแล้วพูดคุยกันลักษณะว่า
คือมันไม่มีอะไรหรอกถ้าเกิดช่วยกันได้เนี่ย
จะเอาอะไรเดี๋ยวขนมาให้เป็นรถบรรทุกเลย
แต่ยังไงก็ตามคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าคลิปเสียงที่เป็นหลักฐาน
ในการเจรจาต่อรองติดสินบนกับเจ้าหน้าที่มันจะหายไป
แต่ตำรวจปปบอกว่าไม่เป็นปัญหาค่ะ
เพราะว่าหัวหน้าวิเชียนกับเจ้าหน้าที่ที่ร่วมจับกลุ่มนายเปรมชัยเนี่ย
ก็เป็นพยานบุคคลที่สามารถยืนยันได้นะคะ
ดังนั้นการดำเนินคดีกับนายเปรมชัยและพวกในข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานเนี่ย
ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรแต่ถ้าหัวหน้าวิเชียน
หรือชุดจับกลุ่มมีหลักฐานอื่นเช่นภาพถ่ายตอนคุยกัน

ตำรวจบอกว่าเอามาให้ก็จะดีก็จะเป็นหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ

จะสอบปากคำพยานบุคคลให้ครบทุกคน
เพื่อความรวดเร็วในการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ผลการตรวจพิสูจน์ซากสัตว์ทั้งสามตัว
พนักงานสอบสวนส่งไปพิสูจน์ที่กรมอุทยานก็มีผลแจ้งกลับมาแล้ว

ว่าในหม้อมีอะไรเนื้ออะไรบ้างเนี่ยนะคะ
ผลการพิสูจน์ออกมาว่าเนื้อที่อยู่ในหม้อซุปเป็นเนื้อเสือดำตัวเมียจริง
แต่เนื้อที่เข้าใจว่าเป็นเก้งมันไม่ใช่เก้งมันเป็นเนื้อของหมูป่า
ส่วนซากสุดท้ายเป็นไก่ฟ้าหลังขาวก็ยืนยันมาแล้วนะคะ
หลังจากนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนจะรวบรวมสำนวนการสอบสวน
วัตถุพยานต่างๆแล้วก็นำส่งอัยการเพื่อส่งฟ้องต่อศาลต่อไปค่ะ วันนี้เราก็ทำประกอบแผนนะครับ เกี่ยวกับสถานที่เกิดเหตุว่า
มีการพูดอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีหลักฐานทางนิติเวชศาสตร์หรือทางคลิปเสียงเนี่ยเราก็จะใช้พยานบุคคลดูว่า ซึ่งจะเป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้ครับเพราะว่าถ้าคดีนี้มันมันมีการให้สินบนจริง
มันก็จะไปเอื้อประโยชน์กับคดีแรกที่ว่ามีการล่าสัตว์ป่าจริง
เมื่อเขาทำผิดเขาถึงจะมีการให้สินบน
นะครับมันเป็นสองคดีนี้จะเอื้ออำนวยการ เอื้อเอื้อคดีกัน
ก็เลยวันนี้มาสอบสวนเพิ่มเติม
ซึ่งเราได้นัด เจ้าที่ป่าไม้ไว้ทั้งห้านาย

เราจะมาเพิ่มเติมให้ได้ละเอียดที่มากที่สุด

ฟังจากที่ท่านวัชรินบอกเนี่ยอันนี้ชัดเลย
คือมันเอื้อคดีกันได้เพราะว่า
ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดคุณจะติดสินบนทำไม

ตอนแรกมีข่าวว่าเป็นฝั่งของผู้ต้องหา

ใช่ค่ะมันก็กลายเป็นหลักฐานสำคัญ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจปปปจะลงพื้นที่จำลองเหตุการณ์ทั้งหมดในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็มีรายงานว่าพรุ่งนี้หัวหน้าวิเชียรก็จะต้องเดินทางไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดจังหวัดนครปฐม
ซึ่งคาดว่าพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเดินทางไปพบแล้วก็ร่วมสอบปากคำด้วยตัวเองเพื่อความรวดเร็วของคดีนะคะ
กระบอกหนึ่งมัน๑๒๐บาทมันก็ไม่เกินสามพันมันก็ไม่ผิดอะไร
แล้วก็เป็นลักษณะของเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องเขามอบให้กัน
เดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มเติมเพราะว่าทางรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็แถลงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ก็จะลงพื้นที่ไปจำลองเหตุการณ์ในจุดการก่อเหตุต่างของกลุ่มผู้ต้องหาด้วย
หลังจากที่ชุดของเจ้าหน้าที่ของนายวิเชียนเนี่ยหัวหน้าวิเชียนเนี่ย
เขาทำจำลองเหตุการณ์แล้วก็ทำบันทึกส่งให้กับทางตำรวจไปก่อนแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
เราลงพื้นที่ไปติดตามดูการจำลองเหตุการณ์และทำแผนในจุดเกิดเหตุของคดีนี้ด้วยนะครับ
ไปติดตามล่าสุดนะครับจากคุณระวีการแก้ววิจิตรนะครับ

คุณระวีการรายงานสดมาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ตอนนี้นะคะทีมข่าวอยู่ในพื้นที่ของอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
หลังจากที่ได้เดินทางลงมาจากเขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกนะคะ
แล้วก็มาถึงบริเวณนี้นะคะเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองค่ะ
แล้วก็จุดนี้ถือเป็นจุดแรกนะคะที่มีสัญญาณโทรศัพท์รวมไปถึงสัญญาณอินเตอร์เน็ตนะคะ
ช่วยให้ทีมข่าวนั้นสามารถรายงานกลับมายังสถานีได้นะคะ
หลังจากที่วันนี้ทางปปนะคะได้มีการลงพื้นที่มาสอบปากคำนายวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนนะคะ
ในคดีที่มีการติดสินบนเจ้าพนักงานค่ะ
เนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้นะคะมีการเกี่ยวข้องกันค่ะ
กับเหตุการณ์ที่นายเปรมชัยและพวกถูกจับกุมในคดีล่าเสือดำค่ะ
พลตำรวจเอกวัชรินทร์ภูสิทธิ์รองผู้บังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ลงพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
เพื่อสอบปากคำนายวิเชียนชินวงศ์เพิ่มเติม
ในคดีที่นายเปรมชัยกรณสูตรให้สินบนเจ้าพนักงาน
จากที่นายวิเชียนได้เคยให้การไว้เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
โดยคณะนะคะได้เดินทางมาถึงเมื่อช่วงบ่ายวันนี้
ก่อนจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสั้นว่าจะเดินทางมาสอบสวน
แล้วก็สอบปากคำนายวิเชียนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มรวมห้าคน
เพื่อนำข้อเท็จจริงทั้งหมดไปประกอบสำนวนการสอบสวนค่ะ
จากนั้นนะคะก็ได้มีการพูดคุยกับนายวิเชียน
โดยใช้เวลานานประมาณยี่สิบนาที
ขณะที่นายวิเชียนมีสีหน้าที่ปกติค่ะแล้วก็ไม่ได้มีอาการเคร่งเครียดแต่อย่างใด
จากนั้นนะคะพันธุ์ตำรวจเอกวัชรินก็ได้จำลองเหตุการณ์
ทำแผนนะคะในประเด็นที่นายเปรมชัยพร้อมพวก
ได้มีการพูดคุยกับนายวิเชียนในการยื่นข้อเสนอกับนายวิเชียนค่ะว่า
เพื่อให้ตัวเองนั้นพ้นจากความผิด
โดยใช้เวลาทำแผนแล้วก็สอบสวนภายในอาคารนิทัศกาล
และศูนย์บริการนานกว่าสองชั่วโมงค่ะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกวัชรินระบุว่า
นายวิเชียนและเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มได้ให้การตรงกัน
ทั้งในส่วนของคำพูดห่วงเวลาและระยะห่างของการได้ยินไม่เกินสี่เมตรนะคะ
เนื่องจากเวลานั้นนะคะเป็นช่วงกลางดึกของคืนวันที่สี่กุมภาพันธ์
จนถึงช่วงเวลาตีสองนะคะของเช้าวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ทำให้การได้ยินของเสียงนั้นชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ลองไปฟังเสียงในประเด็นนี้กันค่ะ
ก็คงจะมีการพูดในลักษณะขอให้เจ้าที่ช่วยเพื่อตัวเองจะได้ไม่ต้องถูกจับนะครับ
ซึ่งก็เป็นการถือว่าเป็นการให้สินบนเจ้าพนักงาน
ซึ่งมีการร้องทุกข่าโทษคุณวิเชียนก็ได้มีการร้องทุกข่าโทษในเคสนี้ครับ
เอ่อคุณวิเชียรบอก อ๋อ
ไม่ครับก็คือคุณวิเชียนเนี่ยท่านบอกว่า ท่านทำตามหน้าที่นะครับ
ท่านยืนยันว่าทำหน้าที่เขาจะพูดมาอะไรจะให้อะไรเนี่ย
ท่านวิเชียนยืนยันว่าเขาทำตามหน้าที่ขอทำตามหน้าที่
ได้มีการสอบสวนประจักษ์พยานนะครับที่ร่วมได้รับฟังด้วยนะครับ
โดยเรามีการจำลองเหตุการณ์นะครับถึงระยะห่างของการ
แต่ละคนที่ได้ยินนะครับซึ่งไกลสุดก็ไม่เกินสี่เมตรนะครับแล้ว
นี้ครับ สำหรับเหตุการณ์ที่นายเปรมชัยเสนอสินบนให้กับนายวิเชียรเกิดขึ้น
ภายหลังการเข้าจับกลุ่มนายเปรมชัยพร้อมพวก
ได้ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
ก่อนจะถูกควบคุมตัวพร้อมของกลางมาที่อาคารนิทัศกาลและศูนย์บริการ
โดยเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มทั้งสี่คนได้ยืนอยู่ภายในห้องด้านในอาคาร
ระหว่างการพูดคุยของนายเปรมชัยและนายวิเชียน
ที่ทุกคนจะได้ยินนายเปรมชัยเสนอสินบนให้กับนายวิเชียน
เพื่อแลกเปลี่ยนไม่ให้ตัวเองถูกจับกลุ่มแต่กลับถูกนายวิเชียนปฏิเสธค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องคลิปเสียงหลังก่อนหน้านี้มีการ มีกรณีคลิปเสียงที่ถูกลบหายไปนั้น
ดำเนินการสอบปากคำเจ้าของโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
หนึ่งในชุดจับกุมค่ะทราบว่าเสียงในคลิปนั้นไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับการติดสินบนแต่อย่างใดค่ะ คลิปที่มีการอัดระหว่างนายยงกับคุณจิตติเนี่ยหลังจากที่มีการเสนอสินบนแล้ว แล้วก็ไฟที่อาคารนิทรรศการมันจะหมด ก็มีการเดินไปตรงนู้นฮะเป็นการเอาโทรศัพท์ไปอัด ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการให้สินบน

ที่ได้ในวันนี้นะคะพันตำรวจเอกวัชรินทร์ระบุว่าจะนำกลับไปประชุมร่วมกับคณะทำงานในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้
เพื่อสรุปสำนวนคดีในการดำเนินคดีกับนายเปรมชัยในข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงาน
เพื่อพิจารณาออกหมายเรียกนายเปรมชัยเข้าให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาประมาณสิบนาฬิกานะคะมีรายงานว่า ทางด้านของท่านศิวรานะคะ
จะเดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาคเจ็ดค่ะเพื่อที่จะเพื่อที่จะสอบสวนนายวิเชียรเพิ่มเติมนะคะในเก้าข้อหาที่เหลือด้วยค่ะ
และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่นี่ค่ะระวิการแก้ววิจิตรายงานจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ขอบคุณคุณระวีการนะคะเรื่องของคดีติดสินบนก็กำลังเดินหน้า
แต่นายเปรมชัยก็ต้องรอว่าจะมีข้อหาอะไรเพิ่มเติมเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนที่เราเคยเล่าไป
เรื่องของการครอบครองงาช้างก็ด้วยนะคะคือแจ้งความเอาผิดภรรยาไปแล้วด้วย
แต่นายเปรมชัยอาจจะโดนด้วยร่วมกันครอบครอง
คือมันมีแยกย่อยไปอีกหลายภาคส่วนนะฮะนี่ไม่รวมเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่า
พื้นที่ห่วงห้ามต่างที่ภูเรือจังหวัดเลยอีก

คดีหลักก็คือคดีไปฆ่าเสือดำในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตกนะฮะ
คือหลายท่านพอฟังข่าวบอกว่าหัวหน้าวิเชียนถูกสอบปากคำต้องไปถูกสอบปากคำ
อาจจะเป็นห่วงว่าคือคำว่าสอบปากคำมันจะฟังดูเหมือนกับว่าแหมไปทำผิดอะไรยังไง
คือไม่ใช่ครับเป็นการขอข้อมูลอะนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจขอข้อมูลจากหัวหน้าวิเชียนและชุดจับกลุ่มจะได้เอาไปดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหา
ใช่เพราะกรมอุทยานก็ยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีใครทำผิดนะคะ
กรณีอนุญาตให้นายเปรมชัยกับพวกเข้าไปในพื้นที่เนี่ยไม่ได้มีการทำผิดอะไรเลย
เพราะเขาเข้าไปในพื้นที่ที่ห้ามพอเข้าไปในพื้นที่ที่ห้ามเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่ม
ก็ทำตามหน้าที่ทุกอย่างรองอธิบดีก็ชี้แจงมาแบบนี้
ก่อนที่พรุ่งนี้ตำรวจจะไปในพื้นที่ไปจำลองเหตุการณ์นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ไทยรัฐนิวโชว์เราก็พยายามที่จะทำให้ท่านเข้าใจเรื่องราว
แล้วก็เห็นภาพให้ได้มากที่สุดในแต่ละจุดแต่ละภาคส่วนนะครับ
วันนี้ดูเพิ่มเติมหน่อยดูเพิ่มเติมในจุดที่มีการฆ่าเสือดำนะครับ

ท่านผู้ชมครับที่เรานำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมเนี่ย
เป็นข้อมูลที่ได้จากชุดจับกลุ่มของหัวหน้าวิเชียนนะครับนายวิเชียนชินวงศ์นะครับ
ซึ่งอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมท่านเป็นอายการนะครับ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ในการเข้าไปสอนให้กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
จะต้องเขียนสำนวนอย่างไรทำบันทึกการจับกลุ่มอย่างไร

แล้วส่งบันทึกนี้ให้ตำรวจดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาต่อ
จะได้รอบครอบรัดกลุ่มที่สุดนะครับ
อาจารย์ประเมฆบอกว่าไปเห็นบันทึกการจับกลุ่มที่นายวิเชียนหรือว่าหัวหน้าวิเชียนเขียนเอาไว้แล้วเนี่ย
ถือว่าเป๊ะมากเดี๋ยววันนี้ดูเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
ในจุดที่เสือดำถูกยิงนะครับ
อย่างที่เมื่อวานนี้ได้ให้ข้อมูลกับท่านผู้ชม
ในภาพกว้างไปแล้วนะครับของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนนะครับ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนเป็นป่าที่กว้างใหญ่ภายศาลของไทยมาก
เป็นพื้นที่มรดกโลกด้วยนะครับ

ก็คือด้านตะวันตกนะครับกับด้านตะวันออกนะฮะ
หัวหน้าวิเชียนหรือว่านายวิเชียนชินวงศ์นั้นเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าด้านตะวันตกนะครับ
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
เนื่องจากจุดต่างที่เจ้าหน้าที่เขาให้ประชาชนสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติ
สามารถเข้าไปเที่ยวนะฮะไปพักก็ได้นะครับ
แต่ว่าต้องอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่เท่านั้นเนี่ยฮะจุดเขียวที่เราปักหมุดเอาไว้นะครับ
จะเป็นหน่วยพิทักษ์ป่าตามจุดต่างที่เจ้าหน้าที่จะคอยดูแลอยู่นะครับ
เปรมชัยกับพวกติดต่อเข้ามานะครับช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์
วันที่สามกุมภาพันธ์ก็มาถึงพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปพักที่จุดมหาราชนะครับมีหน่วยพิทักษ์ป่ามหาราชเขาดูแลอยู่นะครับ
นายเปรมชัยกับพวกไปถึงแล้วครับเลยไปยังจุดที่คลองนะฮะจะถึงจุดมหาราชอยู่แล้วไม่ไปครับ
แอบเข้าไปตั้งเต็นท์ไปตั้งแคมป์พักแรมอยู่นะครับอยู่ตรงนั้นสี่คนนะครับนายเปรมชัยกับลูกน้องนะครับ
แล้วจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ไปเจอเสือดำนะครับอาจารย์ปรเมศบอกว่า นายวิเชียนนะครับได้เขียนบันทึกเอาไว้นะครับมีความหนากว่ายี่สิบหน้ากระดาษพร้อมกับแผนที่บอกพิกัดบอกจุดตายของเสือดำตรงนี้อีก สี่ห้า หน้าด้วยกันนะครับ โดยเบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่อยู่ในบันทึกการจับกลุ่มของหัวหน้า
วิเชียนนะครับได้เขียนข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเอาไว้ครบทุกฉบับด้วยส่งเป็นเอกสารให้กับเจ้าพนักงาน ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์ตอนตีสองเลยนะครับหลังจากที่จับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดได้นะครับบันทึกถือว่ามีความสมบูรณ์มากนะครับซึ่งอาจารย์ประเมศได้ย้อนเหตุการณ์นะครับบอกว่าจากบันทึกการจับกุมเนี่ย พบว่านายเปรมชัยกับพวกเข้าไปในพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นเร

ห้วยดงวี่ก่อนนะฮะ ในบันทึกการจับกลุ่มของหัวหน้าวิเชียนบอกว่ามีคนเห็นรถยนต์ของนายเปรมชัย
ไปถึงตรงจุดดงวี่เนี่ยย้อนกลับมาครับ
ขับย้อนกลับมานะฮะช่วงที่ออกไปคือแปดโมงเช้า

แล้วย้อนกลับมาในช่วงบ่ายนะฮะ
กลับมาที่จุดที่ลูกน้องตั้งแคมป์ที่พักอยู่

แล้วก็ฆ่าเสือดำแล้วก็ทำกินกันด้วยเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าพอมาถึงตรงจุดนี้
พบว่าลูกน้องทั้งสามคนถูกเจ้าหน้าที่
ของหัวหน้าวิเชียนจับกลุ่มไว้หมดแล้ว
พร้อมกับหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
อุปกรณ์ทั้งหลายทั้งมีดทั้งปืน
เมื่อนายเปรมชัยขับรถย้อนกลับมา
ก็เลยถูกจับกลุ่มไปพร้อมกันนะครับ
นี่คือสิ่งต่างที่นายวิเชียนได้ทำบันทึก

คุณเขียนมาสอนหัวหน้าวิเชียนพอจับได้แล้ว

แล้วส่งสำนวนให้เจ้าหน้าที่ตอนตีสอง
ของวันที่สี่กุมภาพันธ์ก่อนถึงห้ากุมภาพันธ์เลย
แล้วก็พาทั้งหมดไปมอบตัวให้กับ
สพทองผาภูมิที่จังหวัดกาญจนบุรีเจ้าของพื้นที่
นั่นก็หมายความว่าสำนวนรอบครอบรัดกลุ่ม
ก็รอเวลาเพียงแค่ถ้าพนักงานสอบสวน
หรืออายการหรือชั้นศาลเรียกไป

ค่ะคือคดีหลักก็คือเรื่องของการฆ่าเสือดำเนี่ย
เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างตำรวจ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
มันก็แยกย่อยออกไปขยายผลออกไป
เรื่องของติดสินบนก็ตำรวจปป

ดังนั้นก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานทำแผน

ไม่มีปัญหาในการทำงานร่วมกันระหว่างตำรวจกับกรมอุทยานนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของทางกรมอุทยานออกมาชี้แจง

รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

ออกมาชี้แจงความคืบหน้าของคดีนะคะ
บอกว่าผ่านไปกว่าเดือนนึงแล้ว
คดีคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบค่ะ
กรมอุทยานไม่ได้เพิกเฉยในการดำเนินคดี

รวมถึงหลักฐานอื่นที่ได้ในที่เกิดเหตุ

ซึ่งมาจากเสือดำตัวเดียวกันและมีความเชื่อมโยงกัน

มีดอีโตมีดทำครัวหกชิ้นเนี่ย

วันนี้รองอธิบดีก็เลยมาแถลงย้ำในเรื่องนี้อีกครั้งค่ะ
จากเครื่องในจากเนื้อต้มในตัวซุป
จากขนเสือที่เราเก็บมาได้จากในพื้นที่นะครับ
จากหนังเสือนะครับ จาก มีดเหน็บนะครับ
จากเลือดที่ค้างอยู่ในมีดเหน็บนะครับ
ทั้งหมดที่มีการวิเคราะห์มาก็พบว่าเป็นเสือดำ
คุณผู้ชมคะส่วนผลพิสูจน์ชิ้นเนื้อ
พยานหลักฐานที่ถูกส่งเข้าไปตรวจ
ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์นั้นนะคะ
ถูกแบ่งเป็นแบบนี้ตามหน้าจอเลยคุณผู้ชมค่ะ
เนื้อและซากเสือผลพิสูจน์ออกมาว่าเป็นเสือดำครับ
เนื้อเก้งปรากฏว่าพอตรวจสอบพอไปพิสูจน์
มันไม่ใช่เก้งมันคือเนื้อหมูป่าอืม
ไก่ฟ้าหลังเทามันไม่ใช่มันคือไก่ฟ้าหลังขาวนะคะ ครับ
ส่วนเครื่องในเนื้อในหม้อต้มซุปอะค่ะ
เป็นของเสือดำจริง กระดูกท่อนขาหลังขนลำไส้หนังเสือก็เป็นเสือดำจริง

นอกจากนี้ค่ะการตรวจหัวไก่ซากไก่ที่มีกระสุนอยู่อะค่ะ
ก็สามารถยืนยันได้ว่าเป็นไก่ฟ้าหลังขาวนะคะ
ส่วนการตรวจซากกวางที่ได้รับตัวอย่างในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผลพิสูจน์พบว่าเป็นหมู่บ้าน
ซากกระต่ายผลพิสูจน์ก็คือกระต่ายบ้านค่ะ
ส่วนงาช้างผลพิสูจน์ก็คืองาช้างแอฟริกานะคะ
พิสูจน์แล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นเสือดำเนี่ยค่ะ

แล้วมีหลักฐานที่เจอเพิ่มก็คือถุงสีดำ
ส่งมา ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ให้ตรวจสอบค่ะ
พอตรวจสอบปุ๊บก็ยืนยันว่ากรมอุทยานไม่ได้ล่าช้านะ
ก็ตรวจสอบทุกอย่างที่ส่งมาอย่างนี้นะคะ
ก็ส่งข้อมูลหลักฐานเหล่านี้ไปที่พนักงานสอบสวนแล้ว
มั่นใจเอาผิดผู้ต้องหาได้แน่ค่ะ
ครับ ก็มีเรื่องประเด็นของ งาช้างด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับงาช้างเนี่ยไปตรวจค้นเจอที่บ้านพักของนายเปรมชัยที่กรุงเทพนะฮะ
เจอสองคู่หรือว่าสี่กิ่งนะครับ รองอธิบดีกรมอุทยานบอกว่า เมื่อวันที่ หก มีนาคมนะครับ นายนุวัฒน์ลีลาพตะรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปราม

จากการตรวจดีเอนเอของงาช้างปรากฏว่างาช้างที่ตรวจยึดได้ที่บ้านพักของนายเปรมชัยเป็นงาช้างแอฟริกา

ครองงาช้างต้องแจ้งจดทะเบียน
เพื่อครอบครองตามพระราชบัญญัติงาช้าง

ที่ประเทศไทยได้กำหนดให้สามารถครอบครองงาช้างบ้านได้นะฮะ

โดยผู้ครอบครองต้องมีหลักฐานเชื่อถือได้ว่างานั้น
มาจากช้างบ้านที่เป็นสัตว์ภาษณะ
ลักษณะรูปร่างมันใหญ่กว่างาช้างบ้าน
มีการแจ้งมีการร้องเรียนเข้ามา
มีพยานหลักฐานที่ได้จากการสืบสวนมา
ก็จะให้ผู้ครอบครองเนี่ยต้องนำเอกสารมาพิสูจน์
ก็เหมือนกับกรณีที่พบที่งาช้าง

ปรากฏว่าพอตรวจอะไรเรียบร้อยแล้ว

ก็เลยต้องถูกแจ้งข้อหานะครับ
ก็เป็นข้อหาตามความผิดต่างนะฮะ
ทั้งเรื่องของกฎหมายของไทยแล้วก็
อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้ศูนย์พันธุ์หรือว่าไซเตสด้วยนะครับ
ถือว่าครอบครองงาช้างผิดกฎหมายนะฮะ
ผู้ที่ แจ้งครอบครองงาช้างที่ผิดกฎหมายในขณะนี้ทั้งหมดนะ

ทั้งหมดนะฮะ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย รายนะฮะ
เป็นงาดิบ หกหมื่นสามพันห้าร้อย ราย
แล้วก็ผลิตภัณฑ์จำนวนกว่า๑ล้านสองแสนราย

ภรรยาไปแจ้งเนี่ยอันนี้ผิดนะครับ
ก็เรื่องของงาช้างก็ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะว่า

พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะไปประชุมนะคะ ครับ
ร่วมกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งมีรายงานว่าพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหานายเปรมชัยเพิ่มค่ะ
เรื่องของการครอบครองงาช้างนี่แหละก็คือข้อหาร่วมกัน
ครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

คาดว่าจะโดนด้วยแล้วก็จะมีบริษัทเอกชนรายหนึ่ง
จะโดนเหมือนกันเพราะบริษัทเอกชนรายนี้เป็นคนรับรองงาช้าง
ซึ่งจริงแล้วมันเป็นงาช้างแอฟริกาแต่ไปรับรองว่าเป็นงาช้างไทย
เพื่อให้ภรรยาของนายเปรมชัยไปขึ้นทะเบียนกับกรมอุทยาน
แล้วที่อยู่อยู่ในบ้านพักของนายเปรมชัยนายเปรมชัยเป็นคนเอามาโชว์อะไรไว้

ใช่เนี่ยคาดว่าจะโดนด้วยนะคะแล้วก็จะมีการเรียกทั้งนายเปรมชัย
ทั้งภรรยานายเปรมชัยทั้งบริษัทเอกชน
เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนปทศภายในวันพุธที่สิบสี่มีนาคมนี้
เกี่ยวกับเรื่องของงาช้างนะคะก็อย่างที่บอกว่าต้องแยกไป
เป็นหน้าที่ของตำรวจปทศเขา ครับ
ส่วนกรณีที่สังคมเขากังวลค่ะว่าหัวหน้าวิเชียรชินวงศ์จะถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า อ่า

โดดเดี่ยวเดียวดายไหมเห็นต้องออกมานู่นนี่นั่นอยู่คนเดียวเนี่ย
ใช่ค่ะรองอธิบดีกรมอุทยานก็ออกมายืนยันนะคะว่า
ไม่ได้ทำงานตามลำพังนะคะไม่ได้โดดเดียวค่ะ
ก็กรมอุทยานคอยดูแลช่วยเหลืออยู่ตลอดนะคะ
ยืนยันว่าผู้ใหญ่ในกรมอุทยานไม่ได้ละเลยการปฏิบัติหน้าที่

คดีนี้เนี่ยสืบสวนแบ่งออกเป็นสองส่วน
คือการขออนุญาตเข้าพื้นที่และสิ่งที่กระทำภายหลังการเข้าไปในพื้นที่
ว่าได้ทำตามที่ขออนุญาตหรือเปล่า
ทางกรมอุทยานเองมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้ว
ไม่มีเจ้าหน้าที่ของอุทยานคนไหนละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่กังวลว่าทางท่านหัวหน้าวิเชียรเนี่ยครับ
ซึ่งก็เป็นผู้ที่ ดำเนินการเรื่องคดีนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็เคร่งคัดนะครับจนทำให้เราสามารถที่จะ ดำเนินการจับกลุ่มได้นะครับ
ว่าจะถูกกันแกล้งหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ทางกรมก็ยืนยันนะครับว่าที่มีข้อกังวลว่าอาจจะถูกกลั่นแกล้ง
เรื่องของการ อนุญาตหาว่ามีการละเลยหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

ทางกรมเนี่ยก็ได้มีการตั้งคณะทำงานคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว

ก็ผลการสอบก็ออกมาชัดเจนว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับละเว้นละเลยการปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ของตนนะครับ
ก็ชัดเจนเพราะว่าคนก็เป็นห่วงหัวหน้าวิเชียนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะมีประเด็นเรื่องของไฟฉาย
ที่มีอดีตเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเข้าไปเป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมให้กับทางบริษัทอิตาเลียนไทย
แล้วก็เป็นคนยกหูหาว่าเนี่ยเดี๋ยวนายเปรมชัยจะขอเข้าป่านะ

เรื่องของการติดสินบนเจ้าพนักงานติดสินบนเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
รองอธิบดีกรมอุทยานท่านออกมาชี้แจงแบบนี้
ว่าไฟฉายที่เอาไปให้เนี่ยค่ะห้าอันอันละร้อยยี่สิบอะค่ะมันก็ไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายนายนพดล
วรรณอดีตข้าราชการกรมอุทยานและที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมของอิตาเลียนไทยฝากไว้ให้กับหัวหน้าวิเชียรเป็นในลักษณะของพี่น้องคณะเดียวกัน
คณะวรรณศาสตร์เหมือนกันยืนยันว่าก็ไม่ได้เป็นการ
ละเลยในการเอาตัวคนทำผิดมาดำเนินคดีนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ทำผิดมุ่งทำลายผืนป่า
ทำลายทรัพยากรของชาติก็ยังคงมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ท่านรองอธิบดีกรมอุทยานก็บอกว่ายังเชื่อมั่นในการทำงานของ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในการทำสำนวนคดีนี้ค่ะ ครับ
คือถ้ายึดตามกฎหมายของปปชมันไม่เกินสามพัน
มันก็ไม่เข้าความผิดตรงนั้นนะครับ
แต่ว่าเจตนาในใจอะไรยังไงก็ไม่มีใครรู้นะ
สำหรับนายนพดลว่าเขาคิดยังไงในช่วงเวลานั้นนะครับ
ส่วนเรื่องกระแสณขณะนี้ต้องถือว่ายังแรงอยู่นะครับ
แล้วก็แรงมากนะครับจนกว่าคดีจะชัดเจนนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
กระแสการที่เสือดำต้องไม่ตายฟรีในโลกออนไลน์เนี่ย
อย่างร้อนระอุครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย
ว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
เป็นภาพเสือดำที่มีบาร์โค้ดอยู่ที่ลำตัว
แล้วก็ถูกแชร์ผ่านเพจเฟซบุ๊กของวรินเลียวาริน
ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณสินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
เป็นนักเขียนรางวัลซีไรต์ด้วยก็มีภาพชุดนี้
พร้อมตั้งคำถามชวนสงสัยว่ารู้ไหมว่าตัวเลขบนบาร์โค้ดเสือดำมาจากไหนนะครับ
หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้าไปตอบคำถามกันมากมายนะฮะ
คือที่บาร์โค้ดแถบข้างล่างเนี่ยมันจะมีตัวเลขด้วย
วรินเลียวารินได้ออกมาเฉลยนะครับที่เพจเฟซบุ๊คของเขาบอกว่าตัวเลขบนบาร์โค้ดเสือดำนั้น
ก็คือตำแหน่งที่เสือดำถูกฆ่าตายณป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนนะฮะ
ตัวเลขก็คือจุดตัดระหว่างเส้นรุ้งกับเส้นแวงซึ่งเป็นเหมือนจุดจบของเสือดำ
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อต้านความไม่ถูกต้อง
ก็ยังมีภาพอื่นที่ถูกนำมาเผยแพร่ด้วยนะครับ
แน่นอนว่าแต่ละภาพก็สะท้อนถึงการตกเป็นเหยื่อของเสือดำ
เป็นการสื่อสารเพื่อวิพากษ์กระบวนการยุติธรรมกรณีเสือดำแห่งป่าทุ่งใหญ่นเรศวรที่ต้องตายไป
แต่ว่าการดำเนินคดีนั้นอาจจะดูแล้วก็ยังไม่ค่อยจะเร็วมากนัก
ค่ะนี่ก็เป็นแฟนเพจของวินเลียววารินนะคะ
ขออภัยนะฮะ วินนะฮะเลียววารินนะครับ
ทีนี้ไปดูที่คลองหกธัญบุรีปฐุมธานีค่ะ

เช็คอินสถานที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
ชาวเน็ตก็เลยไปแสดงความคิดเห็น
เชิงขำขันว่าดูสิคราวนี้จะลบยังไง

จะลบยังไงมันลบไม่ได้
ใช่ค่ะส่วนที่สงขลาค่ะ
ก็ชาวหัดใหญ่เขาก็อินกับกระแสนี้นะคะ
ก็เริ่มแสดงออกเชิงสัญลักษณ์กันมีการเอาภาพเสือดำสองภาพ
กลางสี่แยกถนนศรีภูวนาศค่ะ
ภาพแรกเป็นภาพเสือดำที่มีร่องรอยการถูกยิง
ภาพที่สองเป็นรูปกากบาทที่ปากของเสือดำ
แล้วก็หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกับโฆษณาสินค้า
ก็เป็นการสื่อให้ประชาชนตื่นตัวในเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็เร่งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับนายเปรมชัยและพวกค่ะ
ไปดูกันอีกสักที่หนึ่งกันแล้วกันนะครับ
เป็นเพจนี่แหละประเทศไทยนะฮะที่ออกมาโพสต์รวมภาพเสือดำนะครับ
พร้อมกับเขียนคำบรรยายว่าภาพเหล่านี้อาจถูกลบได้
แต่เหตุการณ์นี้ยากที่จะลบไปจากจากใจคนไทย
เมื่อใดที่คนเอ่ยถึงชื่อเปรมชัยขึ้นมาภาพเสือดำ

ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณได้เป็นที่จดจำของคนไทย
ไปจนวันตายและติดแฮชแท็ก
เสือดำต้องไม่ตายฟรีโอ้โห
คือเรื่องของกระแสสังคมออนไลน์ในตอนนี้เนี่ย
วันนี้นักข่าวไปถามท่านศิวรานะโดยเฉพาะเรื่อง
การติดแฮชแท็กไม่เอาศรีวราอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ

ของการเผยแพร่ข้อความเจตนา

แต่หากมีพยานหลักฐานว่าเป็นการทำเป็นขบวนการ
มีคนที่แบบอิงกระแสแล้วก็มาโจมตีตนเนี่ย
ก็จะฟ้องกลับมีหลักฐานแล้วก็มีหลายรายที่ตอนนี้กำลังถูกตรวจสอบอยู่
ก็จะมีการโพสต์ภาพเป็นลักษณะของกากบาทนะคะ
ก็จะเป็นการกระแสเรื่องของเสือดำอยู่เหมือนกันอ่า